เดี๋ยวใครเดี๋ยวใครพูดเยอะไหม อะ อะ
พร้อมแล้วเนาะ

ก็มันมันเกิดขึ้นไวมากนะคะ เพราะว่า คือเราเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เรียนเรียนมหาลัยค่ะ เป็นก็เป็นเพื่อนกันเป็นสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็มีมีแบบกรุ๊ปไลน์เราก็จะคุยกันแบบทุกวันในกรุ๊ปก็เป็นเพื่อนในแก๊งเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ อยู่ๆคือหญิงอยู่เชียงใหม่ไปเที่ยวแล้วก็เพื่อนโทรมาก็เลยซื้อตั๋ว
มาว่าน้ำตาลไม่สบายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างมันมันเร็วมาก เราเพิ่งคุยโทรศัพท์กัน เราเพิ่งแบบคุยกรุ๊ปไลน์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันไม่ทันตั้งตัวค่ะพี่ ค่ะสำหรับตัวหญิงเองก็จะมีความติดต่อกับน้องน้ำตาลอยู่ตลอดเวลาอยู่ แล้ว อืมครับกิ่งเดี๋ยวเพื่อนร่วมรุ่นเตยเรา ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ก็เสียใจเนาะแล้วก็มัน มันไม่คาดคิดอะค่ะมันแบบว่าพูดไม่ออกไม่รู้ว่าจะ
รู้ว่าจะตอบทุกคนยังไง แต่คือเรา รู้สึกแบบแย่ค่ะ รู้สึก แย่ ณ วินาทีที่เราทราบข่าวตอนไหนครับ จริง ๆ รู้ตั้งแต่ตอนที่เขาส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแรกเลยนะคะ ยังไม่เชื่อด้วยซ้ำเนาะเรายังไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเป็นน้ำตาลอะไร เงี้ยค่ะ ก็คือแบบขอการ confirm ว่าใช่จริงๆอะไรเงี้ยคือเพราะมันมันไม่น่าเชื่อ น้ำตาลเป็นคนที่ สดใสร่าเริงแล้วแล้วเขาไม่น่า น้ำตาล ใช่

เรื่องที่แบบนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องเราเราน่าจะได้ร้องเพลงร่วมกันอีกครั้ง ค่ะ อืมอืม คือจริงๆเราต่อให้เราไม่ได้แบบเจอกันตลอดหรือติดต่อกันตลอดแต่เราไม่เคยหายไปจากช่วงชีวิตของกันและกันเนี่ยคือเรารู้ว่าว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงเรายังเรา ยังบอกกันอยู่เลยว่าเดี๋ยวเราจะนัดเจอกันนะคือไม่คิดว่าไอ้คำที่บอกว่าแบบเดี๋ยวนัดเจอกันนะมัน ค่ะ
เป็นเพื่อนกับน้องตั้งแต่ตอนน้องอยู่มสอง ผมอยู่มสี่
ก่อนที่จะแบบว่า ที่เราจะเข้ามาวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับ
คือ สมัยนั้นเราคุยโทรศัพท์บ้านกันอะ
คือถ้านับรวมแล้วล่ะมันก็ มันเกินสิบกว่าปีอะ
คนอื่น เขาอาจจะเห็นน้องในฐานะแบบว่าศิลปินหรือว่าแบบ เป็นนักแสดงสวยอะไรเงี้ย

จะ อยากให้คนอื่นรู้ด้วย ว่านอก นอกจากสิ่งที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ย
เด็กคนนี้เป็นเด็กดีมากเป็นเด็กที่จิตใจดีมาก
อยู่กับใครก็เป็นเป็นสิ่งดีๆให้กับคนนั้นนะครับ
เป็นคนคิดบวก เป็นความสดใส แล้วก็อยู่ตรงไหนก็ชอบแต่ว่าจะร้องเพลง
ร้องเพลง ครับผมก็ สำหรับคนอื่น
เขาก็อาจจะมองว่าเป็นศิลปินอะไรเงี้ย
แต่สำหรับพวกเราเขาเป็นคนเป็นคนที่ดีคนหนึ่งที่ได้เข้ามาในชีวิตพวกเราทุกคนเลย ใช่
ก็อยากให้น้องไปอยู่ในที่ที่ภพภูมิที่ดีอะไร
แล้วก็ให้เขาหลับให้สบายอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้เขาแบบยิ้มยิ้มให้เราเหมือนที่เขาชอบยิ้มชอบหัวเราะ
เป็นคน alert เป็นคนสนุกสนานตลอดมาจากบนฟ้าก็ได้ค่ะ
จริงตอนนี้คงยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเนาะ
ก็คงต้องแบบให้มันเป็นไปตามขั้นตอนพิธีก่อนอะไรเงี้ยนะคะ
แล้วก็ ถ้ามันมีโอกาสแล้วมันเป็นสิ่งที่ดี
เราก็ยินดีที่จะทำแน่ๆอยู่แล้ว

รู้สึกถึง รับรับรู้ได้จริงๆได้รับ รู้
แต่ว่าตอนนี้คงยังไม่ได้

โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณ